มาดูที่อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นหญิงสาวชาวกัมพูชา
เขาไม่สบายจะนั่งรถแท็กซี่ไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในสมุทรปราการ

นั่งไปคนเดียว นั่ง ไปคนเดียวนั่งอยู่ด้านหลัง เอานั่งไปคนเดียว ใช่ไหมคลิปนี้
แต่สุดท้ายถูกแท็กซี่ลวนลามซึ่งเขาก็สติดีมากเลยนะคะ
ใช้มือซ้ายหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปไว้ได้เอาไปดูคลิปกันหน่อย
ครับ ไปไปดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วหายแล้วปวดหลังอะ นอนพักผ่อนเด้อหาหมอเด้อ เขาทำอะไรกันคุณ ทำอะไรกันฮะ
ก็คือเอาเล่าเหตุการณ์ก่อนนะ
หญิงสาวคนนี้เขาไม่สบายเขาก็เลยโบกแท็กซี่
เรียกไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
พอนั่งแท็กซี่ไปได้สักระยะหนึ่งแท็กซี่จอดรถ
บอกว่าเนี่ยขอดูอาการหน่อยตรวจดูได้จากมือ

หมอแมะหมอแมะหมอแมะดูได้จากมือ หมอแมะอ๋อหมอแมะ
หญิงสาวคนนี้ก็เลยยื่นมือขวาไปให้
พอยื่นมือขวาไปให้แท็กซี่เขาจอดรถแล้วเขาอิสระแล้ว
เขาจะทำอะไรก็ได้เขาก็ เลยเอี้ยวตัวใช้มือขวาเข้ามาอ่าฮะ

จับที่หน้าอกจับที่หน้าท้องและจับที่หน้าขาด้วย
หมอแมะฮะไหนบอกจะแมะแค่มือ

อย่างที่บอกไปนะคะขออภัยเมื่อสักครู่นี้
คือเขานั่งไปกับเพื่อนอีกหนึ่งคน

เพื่อนเขาก็ตกใจนะไม่กล้าทำอะไร

เอาโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายไว้

รวมทั้งหันกล้องไปถ่ายเลขทะเบียนรถ

ชัดเจนแต่ว่าเขาบอกว่าผู้เสียหายบอกแบบนี้

นำคลิปนี้เป็นหลักฐานสำคัญ

ตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งตำรวจพอได้คลิปแล้วบอกโอ้โหง่ายเลย
ได้มาทั้งเลขทะเบียนได้มาทั้งคลิปแบบนี้นะคะ
ติดตามตัวคนขับแท็กซี่มาดำเนินคดีแล้วนะคะ
ก็คือนายถาวรรามเกียรติอายุสี่สิบแปดปี

จับตัวมาดำเนินคดีข้อหากระทำอนาจารย์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปี
ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
คำ สารภาพของเขาคือไม่ได้ตั้งใจ ครับ